นั่นมันรถอะไรดูไม่เหมือนรถบรรทุ
ถ้ามันไม่ใช่รถบรรทุกและไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

เออใช่รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊ก

สีสันมันดูน่าสนุก

มันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก
นั่นแหละรถมหาสนุก ไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กมันรถมหาสนุก นั่นมันรถอะไร

เคียงข้างรถรถมหาสนุก
รถมหาสนุกมันไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถมหาสนุก สีสันมันดูน่าสนุก
คือเขียนข้างรถก็รถประหาสนุก
ท่านผู้ชมอีกครั้งกับรายการรถมหา
สนุก เรายังอยู่
กับเทปพิเศษอยู่นะครับแน่ค่ะ

สัปดาห์ต่อไปเตรียมตัวกันไว้ให้ดี เพราะเราจะ

ได้ชม กันนะค่ รับ ซีซั่นสอง กำลังจะเริ่มต้นแล้ว ใช ซีซั่นส อง
แต่วันนี้เรามาย้อนอดีตกับซี ซั่นหนึ่งกันต่อดีกว่านะครับ ค่ะ

สัปดาห์ที่แล้วเราคุยมาถึงโชว์ใหญ่ๆถูกไหม

ปกติแล้วในรายการของเราจะมีโชว์พิเศษ
มันจะเป็น ปริศนามหาสนุกใช่ค่ะ
ใช่เขามาโชว์ความสามารถพิเศษของเขา

แต่นี่เขาโชว์ความสามารถของเขาเลย อ้าว

แต่ละคนมีความสามารถพิเศษอะไรกันบ้าง

ข้อแขนอะต้องแข็งแรงเออ

นี่ไงโห
เนี่ย
เย่ว่ะ

เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าว
โห
โอ้วร้าน
โห

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
โอ้
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ว้าว โอ้ ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยนี่น่าซื้อมาเล่นว่ะ
ไอ้ตัวเนี้ย ออกกำลังอุ้ยแข็งแรงมาก
เฮ้ย เฮ้ย โหไม่ธรรมดาเว้ยแข็งแรงมากเลย
ลองสูตรให้กันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น่ากิน
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
โอ้
สุดยอด ว้าว

โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ

โอ้โห

เอาดี
เฮ้ย เฮ้ยโห
โอ้ รังแกผู้หญิง สุดยอด ของผู้หญิงค่ะ

อ่า นะครับ มีโอกาสเตะ หู นะ โอ้ย

หนึ่งสอง
ของจริงนี่ของจริง
มันไม่ใช่ผู้ชายมันทำร้ายผู้หญิงไอ้ตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะ โอ้ เป็นไง ใช่แม่ เตะมวยไทยนี่
ไม่น่าเชื่อว่าจะทำได้ เห็น งามๆ อย่างนั้นแต่ใช่ค่ะผู้หญิง ต่อยมวยไท

ไทยนะ ครับ จน ไปถึง การตีถังบันไดที่เขาไล่ตี สุด ยอด เยี่ยม ไปเลย

โอ้โฮ

ในรายการของเราจะมีช่วงที่
ปริศนาของเราจะโชว์ skill ความสามารถพิเศษ

อันเนี้ยอันเนี้ยฮา สุดยอด
เพราะว่าแต่ละคนบางทีเป็นจริงๆแต่ทำเป็นเงอะ
เงอะงะ งะ ทำเป็นไม่ เป็น ทำเป็น แกล้งทำเป็นไม่เป็น
ดาราของเรานี่คือไขว้เขวกันหมดเลยทุกคน
ทำให้เราเนี่ยร่วมลุ้นไปด้วยนะว่าเอ๊ะ แต่ละคนจะออกมานี่จะหลอกกันยังไงใช่ ค่ะ
จะมาอีท่าไหนนะซึ่ง แน่นอนวันนี้รวบรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งโชว์แต่วง ใช่
โอ้โหเนี่ยอลังการมาก สุดยอด เลยแตรวง อ่าอ่า อ่า
เป่าเพลงค้างคาวกินกงกินกล้วยอะไรเยอะแยะเลย นะ ใช่ สาม
เอาเป็นว่าตอนนี้เราไปชมกันเลยครับ
เอาเลยค่ะ
มันกลับบันเมืองอีกขึ้นขึ้นเลือกให้เวลาแพร่วอลนี่
โ

ปรบมือ ยังไง
สุดท้าย

เอ้ย
ส่องให้
เฮ้ยส่องให้

น้อยยัง

โอเค น่ารักมากหนู ชอบ ชอบ มาก สิงโต กินเหล้าแล้วอ้วก คือเก่งอะผมว่าเก่ง ทำให้สับสนได้มากเลยเอา แตร วงอ่า สิงโตกินเหล้า ผม
เรา ร่วมสนุกกับผู้ชมของเราด้วยเขาเรียกว่า

เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าตุ๊กตุ๊กเนี่ยสามารถบรรทุกคนได้ถึง สี่สิบ คน

ช็อกเลย ไม่เชื่อนะสิ ไม่เชื่อไปชมกันครับ
เรามานับจำนวนนะครับเข้าไปแล้วนะครับ
เอาล่ะครับ ตอนนี้คุณนิวบอกว่าบรรทุกได้ถึง สิบเก้า คน
แต่คุณนายผู้โชคดีที่มาร่วมชมรายการ

นั่นหมายความว่าถ้าเกิน สิบเก้า คนขึ้นไป

คนหรือไม่ สิบหกพอ สิบหกนี่เต็มแล้วนะ สิบหก
ไม่หลังคาเลยนะ ว้าย สิบ เจ็ดสิบแปด สิบแปดคนแล้วนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้สิบแปดแล้วนะสิบสิบเก้าแล้วพี่อ้อตอนนี้ ยี่ สิบเก้าแล้วยี่สิบ ยี่สิบ นี่ยังไม่ข้างหน้านะ ดา เขาบอกว่า อันนี้สิบแปดแล้วอะไม่ได้สงสารนุ ชนะ

คงอยากจะทำสถิติแล้วล่ะครับ

พี่แจ็คพี่แจ็คได้ไหมพี่แจ็ค พี่แจ็ค พี่แจ็คพี่แจ็ค พี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็ค พี่แจ็คพี่แจ็ค พี่แจ็ค อ่าพี่แจ็คขึ้นไปเอาฉันนั่ง ก่อนนะ อะได้ ครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะ เฮ้ย พี่นิวนั่งหน้าเท่าไหร่แล้วเนี่ย เป็น เกียรติมากพี่นิวนั่งรถตุ๊กตุ๊ก หน้ากบสามสิบ สอง ว้าว แต่ว่าอันนี้คือสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ จาก

น่นเต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับจำนวนคนรวมคนขับด้วยแล้วตอนนี้

สิบเจ็ด คนครับ สุดยอดจริง ๆ มาลุ้นกันครับว่ารถหนักขนาดนี้
จะวิ่งได้ถึง ห้า เมตรหรือไม่ลุ้นกัน
ครับ ยอดรวมตอนนี้สามสิบเจ็ดคนรถตุ๊กๆหน้ากบจะต้องวิ่งในระยะห้าเมตรพร้อม สมบูรณ์หรือไม่สมบูรณ์อยู่ตรงนี้แล้วนะ ครับ challenge นี่สำเร็จหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ยางแตก

ที่แกมีความ สามารถกลิ้งโอ่งที เดียวครั้ง ละสองใบ โอ้ ออกตัวไปแล้วนะครับ สอง มือ
กับกลิ้งอีกหนึ่งใบเป็นระยะทาง สิบ เมตร

วันนี้ลุงรงของเราทนไม่ได้ครับ

เพื่อทำลายสถิติ ยี่สิบสี่ วินาทีของลุงทิ้ง
ถ้าแกทำได้ผู้โชคดีจะรับไป สามพัน บาท
แต่ถ้าทำไม่ได้รับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท

พร้อม challenge ยี่สิบสี่ วินาทีหนึ่งรอบ

เร็วเร็วเร็วเร็วลุงเร็ว เฮ้ย

วัน
โอ้โห
โดยในวันนี้เราจะท้าให้คุณมาหัตถ์พระเจ้า

จะต้องทายว่าคุณสตาร์บัคจะกล้ารับคำท้าหรือไม่

แต่ถ้าไม่กล้ารับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
เอ้ากล้าหรือไม่กล้าครับคุณสตาร์บัค

อนุญาตเอาแก้ววางบนหัวคุณสตาร์บัคครับ

กลางคืนคุณช่วยตอบให้พวกเราฟังหน่อยครับ

อย่าลืมแท้ๆยามเช้าแล้วก่อนนอน แต่งให้หล่อนละในเรื่องของฟันแต่งให้มันดีดีเป็นพิธีการของ
ถนอมฟันไล่ให้มันดีหน่อยถนอมฟันไล่ให้มันดีหน่อยแปลงค่อยๆเบาๆอย่าแรงคนแปลงปัดขึ้นปัดลง
ขยับแปรงฟันขึ้นฟันลงไปแปรงวางลงและตรงที่คอฟัน แปรงฟันหลังกินอาหาร แปรงฟันละหลังกินอาหาร แปรงให้นานๆสักสอง
มองยามยิ้มบ้านพิมพ์แนบแนมหูบ่นายบ่จะอายเมื่อยิ้มและปลื้มใจเอาหมอข่าวว่าละเป็นห่วงหวังดีหมอข่าวว่าเป็นห่วงหวังดี
แล้ววิ่งได้ถึงสี่สิบคนเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ
คนเราในประเทศไทยยังมีอะไรที่เหลือเชื่ออย่างนี้อีกเยอะนะครับ ใช่
แต่ที่แน่ช่วงนี้เราพักกันสักครู่
ช่วงหน้ามีอะไรสนุกๆกับรถมหาสนุกมาเพิ่มเติมอีกครับ
สักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการกันต่อนะครับ
มาดูโชว์ของรายการเรา
มีอยู่โชว์หนึ่งเป็นกลุ่มเด็กๆที่ราชบุรีครับ
นั่นก็คือน้องๆดรุณาราชบุรี

เชียร์ลีดดิ้งทีมชาติไทย

แต่ก่อนที่จะไปชมโชว์บอกน้องๆที่กำลังชมอยู่ทางบ้านนะครับ
มันต้องฝึกแล้วก็ต้องมีผู้เชี่ยวชาญเป็นคนควบคุม

ริง ๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเล่นอยากเรียนลอง
หาโรงเรียนหรือที่ที่เขาสอนจริงๆ

เอาเป็นว่ามันตื่นเต้นสวยงามขนาดไหน

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สติสัมปชัญญะ
โอ้โฮ

โอ้โฮ

โอ้โฮ

แต่ว่าที่เราคัดมาวันนี้เดี๋ยวเราจะมีโชว์ให้ดูว่า

ไม่เคยเจอแบบห้อมล้อมด้วยนักดนตรีและความสนุกสนานแบบนี้
นะครับ

แต่ว่าไม่ได้เต้นแบบนี้มานานมากแล้ว
ก็แต่วงคณะนี้ก็เป็นแต่วงที่อนุรักษ์ในความเป็นไทยของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเอ่อที่เราโชว์ไปสักครู่นี้เราก็จะเห็นว่าเอ่อเราเล่นกันจริง งานบวชก็จะมีลักษณะอย่างนี้จริง

Ajá.
โอ้โห
โอ้โห

ต้องใช้ความพยายามใช้ประสบการณ์

จนทำให้ได้เป็นสิงโตนครสวรรค์แบบนั้น

เวลาตอนตอนสมัยก่อนทุกอย่างใช้ได้หมดครับงานแห่ขันหมากอะไรก็แล้ว
แต่ลองใช้แตรวงดูผมว่ามันตื่นเต้นดี
ใช่เขาบอกเขาไปทุกที่ที่ได้ตังค์
เอ้าช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้าสนุกกันต่อกับรถมหาสนุกครับ
มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วนะครับ ต้องขอบคุณ มากๆสำหรับผู้สนับสนุนรายการของเราที่นำสิ่งดีๆ มานำเสนอท่านผู้ชม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเทปไหนก็แล้วแต่ ซีซั่นไห่ นก็แล้ว แต่ นะครับ ขอบคุณจริงสำหรับผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับ ใช ค่ะ โอ้ โ ฮ
ขอบคุณมาก ๆสำหรับ โฮมี่ Dutch Mill Delight ที โอ เอ Fine Line Family Guard Waxy Digusto Compact Brake ไทยประกันชีวิต
เบอร์ดี้ ตำมั่ว และเบนเน็ตครับ
ต้องขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนจริงๆนะครับ
สำหรับ ซีซั่น ต่อไปก็ขอให้สนับสนุนเราต่อๆ ไปเป็น กำลังใจให้พวกเราต่อๆไปนะครับ ใช่ ค่ะ ต่อต่อ ไป
อ้าว มาปิดซีซั่นกันดีกว่า ค่ะ

เพราะว่าซีซั่นหนึ่งเรากำลังจะจบแล้ว

ใหม่ๆสวยๆงามๆมาให้ท่านผู้ชมได้ชม
แต่เราย้อนกลับไปสิ่งที่น่าประทับใจมีอีก เยอะครับ อ๋อ

เรามา เก็บมาให้ชมกันในเทปนี้ให้หมดเลย ค่ะ
อ้าวเป็นอย่างไรไปชมกันนะครับ

หาราชนี่แหละลูกหลานสิมางานใจใจ สิแลนดีปาน

แล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
ปาด
กลับมาที่สุดท้าย
เฮ้ เฮ้ เฮ้
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย

กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย

กลับมาที่สุดท้าย
กลับมาที่สุดท้าย
บ
แต่งงานด้วยกันเสียที อ้ายนี้หามาจากเมินฮักสาวเหลือเกิน ไปหาเงินเหียก่อน
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สาวสาวไอ้คนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอาย ไปขายควายเหียก่อน น้องขายไปเห็นเนาะ ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อน
ตอนยอนตอนยอน ขายควายได้เงินสามปัน แจ่มจันทร์ให้เหลือแต่งัวไทยนาสองตัว ไปขายงัวเหียก่อน ขายคือเสียง แต่นะนะไอ้บ่ได้งมงายไอ้แค่แต่งกับน้องแต่ก็โดนไล่ไป
ขายควายกับศึกษาไอ้น้อยแต่กับมันนักตั้งใจถ้า

อู้แล้วไอ้ก็ใครฟังเพลง อู้แล้วน้องก็ฮ้องกับเพลงว่า
ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน ขายงัวได้เจ็ดพันตาย เสียได้บ่ได้ไถนาน้องคงบ่ว่า ไปขายนาเหียก่อน ขายขายขายให้หมด ตอนย้อนตาตอนย้อนตาตอนย้อนตอนย้อน
ตอนยอน ขายนาสำเร็จเสร็จดี
ก็มีแล้วเหลือแต่ตัวเขารู้กันทั่ว ไปขายตัวเฮียก่อน ก่อนยอ
นตาตอนยอนตาตอนยอนตอนยอนตอนยอนตอน
ยอนตาตอนยอนตาตอนยอนตอนยอนตอนยอน
ขายหน้าต้องเด็ดเจ็บดี
เพราะมีแมวเหลือเป็นผู้เป็นผู้
พุทธพุทธรัตนังธรรมรัตนัง
สังหารตานัง ล้วนแต่หนอผู้ทั้งตลอดทั้งคุณบิดามาร

เจ้าบ้านเจ้าเมืองตลอดทั้งแม่เจ้าธรณี สาธุเด้อผู้ขาลำมือนี้
จงมาปกมาบัง จงมากังมาเลื่อมยำลำลอ โอ้ยละนอ นน
วน เอ่ย
แม่นว่าเธอชายแม่น
ว่าเด้อชายสาธุเด้อค่ะสิยอมือว่า มือไหว

อังทรัพย์ภัทรียณา

สั่งไว้เติมต่างเติมแหงหอยแนมน้ำท่าเจรจาจำใส่ไหลเรือพ
ไหลออกมาดังน้ำดังน้ำยามมองอย่าจนกูโมคนมานี่
นาน้อยใหญ่ไผนั่นเด้อนั่นเด้อไผได้ยินลอยยอกหักโอ้โอ้น้ำคอนั่นแล้วถอยตำใส่น้องใส่น้องถนอมพงเยี่ยมห่างมาที่เด็ก
น้องหน่อยสาวแสแก่สมพอไอ้พอขอเจอจอดลมจอดลมหลงที่ทางเมือคุณนันเดอนันเดอคุณ
มาแน่น้อยมาคอยเลี่ยมเตรียมโตทุกทีในเนื้อพอในขณะมือนี้มือนี้ซ้ำ
แย่งแข่งขันคนหน้าด้านมันอยู่ในดินกับคนสีคนทำเวทมนต์คนต่างแม่แม่จงมาบังมาเยี่ยมมาเ

ประดับดอกไม้ ดอกไม้บูชาไหว้แก่นธรรมทุกสิ่งลำสะกอนละโลสังสีคอย
มานิมิตแห่งตนโตขาพุทโธมา
ถ้าเสียถ้าเสียไม่ถอยเลยถ้าเสีย

โน้ท

ภาพที่น่าประทับใจจริงๆ นะครับ ใช่ ค่ะ
เมืองไทยยังมีอะไรอีกเยอะที่ท่าน

มาให้ผู้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ

ทุกวันเสาร์นะคะหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
คุณไม่ต้องมาเพราะว่าเราจะไปหาคุณ

เพราะเราคือ รถมหาสนุ รถมหาสนุก
วันนี้ลาไปก่อนครับ